เอามาดูข่าวอื่นนะคะเป็นข่าวที่นักเรียนชั้นมหนึ่งค่ะ
เขายืมเสื้อรุ่นของรุ่นพี่มาใส่
หลังจากนั้นทำเสื้อของพี่เปื้อน
พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเปื้อนแล้วเนี่ยจ่ายมาเลยสี่ร้อยบาท
น้องบอกไม่มีให้ไม่มีให้ใช่ไหมเอาเพื่อนมารุมแบบนี้เลยค่ะ
น้องบาดเจ็บเลยนะนอนโรงพยาบาลตั้งห้าวันเนี่ยนะคะ

มีคนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปช่วงที่น้องมหนึ่งถูกรุมเอาไว้
แต่ว่าเป็นการแอบถ่ายไงมันก็จะมืดนิดนึงเนี่ยนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นมันจะมืดมองอะไรไม่เห็นนัก
แต่ก็จะเห็นบางช่วงบางตอนว่าเด็กหญิงอายุสิบสามปีเรียนอยู่มหนึ่ง
โรงเรียนในสมุทรปราการค่ะถูกรุ่นพี่รุมทำร้ายนะคะ
จนต้องนอนโรงพยาบาลห้าวันนักข่าวลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปพูดคุยกับเด็กหญิงผู้เสียหายน้องมหนึ่งเนี่ยนะ
เล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ถูกทำร้ายร่างกายก่อนหน้านี้
ยืมเสื้อรุ่นพี่ขอใส่หน่อยแล้วทำเสื้อเปื้อนค่ะ
ทำให้รุ่นพี่เกิดความไม่พอใจขอเรียกเก็บเงินสี่ร้อย

รุ่นพี่โมโหค่ะพาเพื่อนสี่คนมารุมเลย
พ่อของน้องมหนึ่งเนี่ยเล่าว่าลูกสาวกลับเข้าบ้าน
หลังจากเกิดเหตุนะพ่อเล่าแบบนี้ลูกสาวกลับเข้าบ้านมันผิดปกติแหละเพราะว่าใช้ผ้าคลุมหัวปิดหน้าปิดตาเดินมาเข้าบ้าน
เปิดออกมาพ่อโอ้โหตกใจเลยค่ะเขียวช้ำบวมไปทั้งตัวเลยจากนั้นก็ถามลูกเกิดอะไรขึ้น
ลูกก็เลยตอบตามความจริงค่ะถูกรุ่นพี่รุม
จากนั้นตัดสินใจพาลูกไปแจ้งความ
ระหว่างทางค่ะคุณพ่อไปเจอรุ่นพี่สี่คนนะคะ
ที่ทำร้ายลูกด้วยก็เลยไปไปทั้งหมดนี่แหละไปที่โรงพัก
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อจากฝ่ายคู่กรณีเลย
ก็เลยกลัวว่าคดีจะ ไม่มีความคืบหน้านี่นะ คะ น่าจะเป็นรุ่นพี่
ส่วนตัวพ่อเองบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ทางคดีตอนนี้นะคะตำรวจสพพระประแดงจังหวัดสมุทร
ประการพาเด็กหญิงมหนึ่งคนเสียหายไปชี้จุดที่ถูกรุมทำร้าย
พร้อมสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
รวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับแก๊งรุ่นพี่ต่อไปค่ะ